ท่านจะเห็นจากนี้หลอนกว่านี้มีแค่งานศพเท่านั้นแล้วงานนี้คืองานอะไร
งานนี้คืองานบุญกระถิ่นใครจะคาดคิดว่าอยู่ดีพัดลมเนี่ย
มันจะส่ายเองแล้วแปลกตรงไหน พัดลมส่ายเองทั้งๆที่ไม่ได้กดเปิดเลย
แล้วมันสายได้ไงเนี่ยมันสายอย่างนี้ใบพัดก็ไม่สายฮะ
หมุนหมุนซ้ายแล้วหมุนขวาแล้วมันหมุนกลับมาอีกที
เป็นอย่างนี้นี่คืองานบุญกลางวันแสกของแท้เลย
ลมติดเสาอยู่ดีมันก็หมุนซ้ายแล้วมันหมุนขวา
นึกถึงน้องพลับเลยอะ นึกถึงน้องพลับอะ อะไรนะฮะ
ใครก็ไม่รักผม ขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย
อันนั้นมันเปิดไง โทษนะครับคุณสมพลมันเป็นเพลงรุ่นไหนเหรอฮะ
ผมเผลอไปพูดแล้วเหรอไม่น่าเลยพลาดแล้ว

กลับมาที่นี่ฮะกลับมาดูเหตุการณ์นี้
ไม่ได้บอกพิกัดอย่างเป็นทางการแต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยหลอน
หลอนเพราะนี่คือวัดแต่จะไปหลอนได้ไง
นี่มันคืองานบุญงานบุญหลายคนบอกมันหล่อจริง
หรือเป็นไปได้ไหมว่าคนที่เขามีชื่ออยู่ข้างล่างเนี่ย

พัดลมที่ติดเพดานเนี่ยมันจะติดเสาเนี่ยมันจะมีสองแบบ
หนึ่งคือกระตุกเชือกสองคือกดปุ่ม
รอบนี้เนี่ยไม่มีทั้งปุ่มไม่มีทั้งเชือก
ไม่มีใครไปแตะต้องมันเลยดังนั้นเสียบปลั๊กก็จริง
แต่ไม่มีใครไปกดปุ่มเปิดมัน
ถ้ามันเปิดแล้วมันหมุนจะเข้าใจหมดฮะ
รอบนี้ไม่ได้กดเปิดแต่มันดันหมุนเองฮะ
ชาวบ้านก็เลยตกอกตกใจเอาตามรายงานบอกใหม่
ตกลงแล้วทราบพิกัดแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
วัดหนองหายตำบลสะกรวดอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรชบูรณ์
เอาล่ะคนที่มองว่าเรื่องของไฟ
ไฟค้างไฟลัดไฟอะไรก็แล้วแต่เป็นไปได้ไหม
เปิดหมุนข้างหลังมันหมุนแต่ใบพัดมันไม่หมุน
เป็นไปได้คำเมาเป็นไปได้ไหมว่าเป็นพวกความสกปรกอะ

แต่ตัวแกข้างหลังเนี่ยมันหมุนตามตามการใช้งานปกติ
ถ้ามองแบบนี้ก็มองได้แต่บางคนบอกว่าไม่น่าใช่
เพราะว่ามันพัดลมตัวอื่นมันอายุการใช้งานเหมือนกัน

แล้วทำไมมันสามารถหมุนได้แต่เจ้าตัวนี้มันหมุนผิดปกติ
มันหมุนเองทั้งที่ไม่ได้มีการกดเปิดสวิชแต่ประการใด
ครับ ชวนหลอนแม้กระทั่งงานบุญฮะ ค่ะ